มาดูเรื่องของโจรแสบกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้เป็นโจรแสบบุกมัสยิด
ในวัดก็เจอแล้วนะ นี่ไปตระเวนก่อ เหตุหลายที่ แล้วมัสวิมัสยิดเนี้ย ค่ะ ไปมัสยิด อืม
โดนไปสามครั้งอะคุณผู้ชมมันยังลอยนวลลองไปดูกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ชัดแจ๋วเลยค่ะ
เนี่ยมาแล้วมาแล้วค่ะตัวผู้ก่อเหตุจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ข้างหน้า
มัศยิตเดินไปเดินมาแล้วนั่งลงค่ะนั่งลงข้างตู้บริจาค
อะเอาอุปกรณ์ที่เตรียมมางัดเลย คือตั้งใจมาล่ะ เคลียร์เลยอะ
ที่บอกอย่างนี้เห็นไหมเหมือนเป็นไขควงเนอะ ไขควงไขควง
งัดงัดเสร็จอะเปิดเปิดเปิดอะล้วงค่ะหยิบมาในนั้นมันมีเงินบริจาคคุณผู้ชม
เนี่ยเหตุการณ์กล้องวงจรปิดเนี่ยเกิด สิบแปด กรกฎาคมนะคะ ช่วงเวลาประมาณ สิบโมงสี่สิบห้า
ถามจริงกลางวันแสก กล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายเป็นชายวัยรุ่นเนี่ยแหละค่ะ ค่ะ
รูปร่างค่อนข้างผอมนะสวมเสื้อสีดำกางเกงขายาวสีดำเนี่ยอ่า
หน้ากากอนามัยตอนนี้ตอนแรกที่เดินเข้ามา นี่แหละค่ะ เป็นมัสยิดนะคะ
ที่อยู่บนถนนสามัคคีซอยเจ็ดที่ตำบลสบารางอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี
พอเข้าไปเนี่ยอ่าทำทีนู่นนี่นั่นแล้วก็เอาเงินค่ะ
ที่อยู่ในตู้บริจาคใส่กระเป๋าของตัวเองแล้วก็เดินออกจากมัสยิดไปด้วยท่าทีปกติ
ก่อนขี่รถหลบหนีไป ทีมข่าวค่ะ ลงพื้นที่ไปเจอกับอิหม่ามมัสยิดนูบการอนะคะ
ชื่อว่าคุณแวยูกิโตะ ก็บอกแบบนี้เล่าให้ทีมข่าวเราฟังว่า
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกที่โจรมางัดตู้บริจาค ก่อนหน้านี้เอาจริงๆเคยเกิดมาแล้วสองครั้งค่ะ
ครั้งเนี้ยครั้งที่สาม สองครั้งแรกอะโอ้ยความโชคร้ายมัสยิดเขาไม่ได้ติดตั้งกล้องวงจรปิด
แต่พอเขาโดนสองรอบปุ๊บเขาคิดเลยต้องติดแล้วพอติดปุ๊บเจอจริงค่ะ
เนี่ยจับภาพคนร้ายได้ชัดเจนเลยทีนี้ตอนนี้ก็มีการเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะคะ
แต่ว่ายังจับตัวคนร้ายไม่ได้ส่วนเงินที่คนร้ายขโมยไปถามว่าเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่
ค่ะ อิหม่ามบอกว่ายังไม่ทราบจำนวนแต่ในตู้เนี่ยมีเงินไม่ใช่น้อยค่ะ อ่า
และยังบอกต่อด้วยนะคนร้ายเนี่ยก่อเหตุอุกอาจจริง
แต่ชาวบ้านเยอะแยะอยู่รอบมัศยิตเต็มไปหมดยืนยันนะคะ
ตอนนี้จะยังไม่ได้มีการปิดล็อกมัศยิตแต่อย่างใดค่ะ
ก็จะเปิดแบบปกติต่อไปก่อนแต่ขอให้เจ้าหน้าที่ตามตามจับตัวคนร้ายให้ได้หน่อยค่ะ
ทีนี้ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมคะทางมัศยิตที่เกิดเหตุเนี่ย
เขาก็มีการมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดมากขึ้นมีการเปลี่ยนตู้บริจาคทุกตู้
จากตู้ไม้เป็นตู้เหล็กค่ะแล้วก็ล็อกตู้อย่างแน่นหนาเลย
ไม่ให้โจรเข้ามาขโมยอีก ส่วนมัสยิดหลายแห่งในพื้นที่จังหวัดปัตตานี
ป้องกันเพิ่มมากขึ้นเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการล็อกตู้บริจาคอย่างแน่นหนา
ติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคะแล้วก็ยังมีการแจ้งเตือนให้ประชาชน
ช่วยเป็นหูเป็นตาคอยสอดส่องให้ด้วยขณะที่ด่านทุกด่านสี่มุมเมือง
ปัตตานีขาเข้าขาออกก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยตรวจสกัดรถของคนร้ายด้วย
เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยโจรงัดตู้บริจาคในหลายมัสยิดอย่างต่อเนื่องค่ะ
นี่แหละค่ะกล้องวงจรปิดจำเป็นนะ
มันเป็นเรื่อง ของหลักฐานในการที่จะหาตัวคนทำผิดมาลงโทษด้วย นะคะใช่ ใช่ค่ะ